เมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณฮั่นวิติตยภัยรัตน์ที่ปรึกษาประธานสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดถึงหลายประเด็นนะครับ
ซึ่งก็มีหัวข้อสำคัญในเรื่องของการกลับมาแข่งขันรวมถึงค่าลิขสิทธิ์ด้วยครับ
ก็เต็มที่ถ่ายได้แค่หมดสัญญาเดิมคือ ยี่สิบห้า ตุลาคมก็ส่งผลให้เงินในการสนับสนุนทีมที่

คุณมิติติยภัยรัฐประธานที่ปรึกษานะครับของสโมสร
ก็เปิดเผยในรายการหลุดกรอบขอบสนามทางเพจไทยรัฐสปอร์ตนะครับ
กรณีเงินค่าลิขสิทธิ์ในปีนี้ก็ยืนยันว่า
อยากให้ทุกฝ่ายหาทางออกที่ดีที่สุด

พร้อมทั้งยกคำกล่าวว่าชาวไทยทุกคนครับอยากเห็นฟุตบอลไทยไปบอลโลกกันหมด
แต่ตอนนี้ฟุตบอลไทยนะครับมันต้องกลับไปเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่อีกครั้ง

บิ๊กฮันยังบอกนะครับว่าถึงแม้เงินสนับสนุนที่ได้รับจะลดลงจากเดิมที่ต้องได้รับ

และขอให้แฟนบอลเชียงรายทุกคนมั่นใจในสถานการณ์ของทีมว่า
มีศักยภาพเพียงพอที่จะไปเป็นแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ครับตามที่นายกรัฐมนตรีได้ออกข้อกำหนดให้ผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทย
ซึ่งมีใบอนุญาตทำงานหรือว่าได้รับอนุญาตให้เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทยนะครับ
เดินทางเข้ามาในประเทศโดยต้องมีการปฏิบัติเงื่อนไขนะครับทุกอย่าง
แล้วก็มีหลักเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดไว้โดยเคร่งครัด
เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโควิด
ซึ่งสมาคมนะครับก็เลยขอให้สโมสรสมาชิกที่นำนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ชาวต่างชาติเข้ามา
ปฏิบัติตามเงื่อนไขครับในเวลาแล้วก็หลักเกณฑ์ต่างโดยเคร่งครัดแล้วก็ขอความร่วมมือ